ไป ลงพื้นที่ต่างประเทศครั้งแรก
จริงๆเราก็ลงพื้นที่ในประเทศไทยมาสามปีแล้ว
แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปจอร์แดน
แล้วก็ได้ไปพบผู้ลี้ภัยที่มาจากซีเรีย
ก็เป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นอย่างมาก

ท้ายแล้วมนุษย์เราก็อยากจะอยู่กับครอบครัว

อยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่า
เราอยู่กันพร้อมหน้าแล้วกลับบ้านของเราได้ อืม
ก็นิดหนึ่งแต่จริงๆก็ไม่ต่างกับแพทย์ประเทศไทยนะคะ
แต่ตรงนั้น จะโหดกว่าตรงที่เป็นทะเลทราย
มันจะทุรกันดารมาก
ฝุ่นเยอะ หนาวแต่แดดแรง

ปูเป็นคนที่ไปค่ายมาเยอะลงพื้นที่มาเยอะ
ปูยังว่าโหดมากเลย อย่างค่ายนี้เป็นกี่วัน มัน คือเวลา

ความสูญเสีย บางคนสูญเสียลูกสามีและบางคน
มาจากอเลปโปเพิ่งปีที่แล้วเองซึ่งอย่าง
สิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์คือว่า มนุษย์คือบุคคลที่ไม่ว่าเราผ่านอะไรก็ตาม
เรายังพร้อมที่จะมีความหวัง แล้วก็มีความเข้มแข็งที่จะเดินไปข้างหน้า
จริงๆเขาก็ฝากขอบคุณคนไทยนะคะที่ร่วมบริจาค
ทุกอย่างจริงๆในค่ายก็ต้องขอบพระคุณมาก

มีค่ะเดี๋ยวมีลงพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวกลางปีน่าจะไปต่างประเทศอีก

ปูชอบจุดอ่อนคือเด็กปูยอมรับเลย
ว่าเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ลี้ภัยทั่วโลกเป็นเด็ก

แต่ว่าเราได้เจอเด็กๆ แบบไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใดสีผิวอะไรศาสนาใด
ปูก็รู้สึกว่า เขาก็เหมือนลูกปูอะ
แล้วปูก็อยากจะมอบอนาคตและชีวิตที่ดีที่สุดให้กับเขา
ก็ ปลื้มปริ่มมาก
ถ่ายทอดความรู้สึกกับเขาไหมครับ พูดค่ะก็
การที่เราร้องไห้หรือแสดงความรู้สึกมากมันก็ไม่เหมาะ
แต่บางครั้งยอมรับว่าด้วยความที่เราเป็นคนเราออกมา
เราฟังเรื่องราวของเขา ก็
รู้สึกเศร้ามากเลยแล้วก็รู้สึกอย่างที่บอกว่าชีวิตคนเราเกิดมามันไม่ยุติธรรม
แต่คนที่มีโอกาสมากกว่าคนอื่นอย่างเช่นปู
เราควรจะมอบความยุติธรรมให้กับคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสเท่าเรา ก็

โอ้ยคน เราเนาะ ตาม มีมีแบบร้องไห้สงสารไหม
มีอารมณ์ที่เวลากลับบ้านก็รู้สึกสะเทือนใจ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเป็นกระบอกเสียงให้กับเขา
เกี่ยวกับทริปจอแดน แล้วก็ให้ทุกคนรับรู้ถึงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ลี้ภัย
จริงไม่นะเพราะปูเป็นอาสามาสามปีแล้ว

แต่ในหน้าที่การทำงานปูรู้สึกว่าเหมือนเดิม
ที่ยังไปลงพื้นที่แล้วก็ไปพบปะผู้คนแล้วก็เอาเรื่องราวเขามาเล่าให้คนอื่นฟัง

เหมือนเดิมค่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ปูมีหน้าที่ที่จะช่วยออกความคิดเห็นในการระดมทุน
ช่วยรณรงค์ช่วยเป็นกระบอกเสียง แล้วก็ช่วยให้คนรู้จักชีวิตของผู้ลี้ภัยมากขึ้นอย่างเป็นทางการ

ณจุดนั้นเขาขาดแคลนอะไรมากที่สุดอะ
ทุกอย่างว่าจริงๆตอนนี้และอย่าลืมว่าเรายังมีผู้ลี้ภัยในประเทศไทยด้วย
ตอนนี้สงครามทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา ซูดานเอ่อซีเรีย ตอนนี้มีคนที่พลัดถิ่นและผู้ลี้ภัยที่ต้องหนีออกจากประเทศมา หกสิบห้า ล้านคนทุกวัน
เลขขึ้นมา สี่หมื่นห้าพัน คนทุกวัน
เลยบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่เราขาดแคลนและต้องการงบประมาณเป็นอย่างมากก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทุกคน ถามถึง วาเลนไท น์ถามเรื่องวาเลนไทน์
ค่ะ ก็ ไปแอล เอ มาค่ะก็ดูสวีทหวาน มาก
ก็โอเค พี่แมทธิว ก็ก็ดีค่ะก็ก็ เป็นยังไง
ก็ ทำปกติค่ะ ไปเดินเล่นสวนสนุกไปดูนี่ดูนี่ค่ะ ไม่มีค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์
ไม่นิยมของขวัญนะปูไม่ชอบเซอร์ไพรส์ปูชอบความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็
ชอบคนที่มีความรู้สึกดีกับเรา
นั้นก็พอแล้ว สิ่งของวัตถุสิ่งของโบไม่ไม่ได้ไม่ชอบเพราะมันไม่ยั่งยืน
คนลุ้นว่าพี่แมทธิวจะขอเป็นแฟนวันนั้นเลยหรือเปล่า

มันดูพัฒนาขึ้นมีแฮชทงแฮชแท็กอะไรเกิดขึ้น อะก็
วันพิเศษอารมณ์พาไปค่ะแต่ไม่บ่อย จริงๆวันนั้น
เราพร้อมเรียกแฟนหรือยังคะ?
สถานะจริงก็คือบินไปบินมาทำงานไปก่อน
งานคือสถานะหลักแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันคงไม่แปลกที่
เข้ามาคุย แล้วก็บางครั้ง
การที่มีคนถามทุกข์สุขเรา มันก็เป็นเรื่องที่ดี
แล้วอะ ปูมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ ประสบความสำเร็จมากกว่านี้
แล้วก็ทำงานสังคมปูปูก็พอจะรู้ว่าปูต้องแบ่งแยกถึงคิดถึงเราก็มีหน้าที่ก็ต้องทำ หน้าที่ก่อน เข้าใจสิคะต้องเข้าใจค่ะ อืมอืม เขาเข้าใจไหมครับ?
อย่างวันนั้นจริงๆมีแค่ไปดินเนอร์กันอย่างเดียวไม่ได้มีของขวัญแลกกันหรอคะ กินข้าว เฉย ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ใช่ค่ะเดินเดินเล่นพูดคุยค่ะ แต่ปูปูเป็นแนวนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เขาเป็นแนวไหน เขาเป็น เขาเป็นแนวไหน ๆเป็นแนวไหน เป็นคนเรียบง่ายค่ะ
กลับมาเมืองไทยนี่มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหม?
ก็ก็คุยเรื่อยๆค่ะแต่อย่างที่บอกปู

เพราะปูเชื่อว่าความรักเป็นองค์ประกอบที่ทุกคนมีในชีวิตตัวเองไม่รู้จะโกหกทำไม แต่ก็ ก็อะนิดๆหน่อยๆ
เปิดปิดๆเนาะ เหมือนเรียกว่าเราไม่ได้โฟกัสความรักเป็นหลัก ก็เป็นเป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งในชีวิตเอางี้ละกัน
แต่อย่างที่บอกไม่ค่อยคาดหวังกับเรื่องนี้

ในโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงทุกสุขความรัก

แต่สิ่งที่ร่างกายเราไม่เป็นของเราเลย

ค่ะไม่มาค่ะ ยังไม่ชวนค่ะ ชวนไหมชวนไหม

ต้องทำงานค่ะปูว่าจริง
การที่เขาละทิ้งงานและมาที่นี่

ค่ะ จริงๆก็ทุกอย่างโอ
ค่ะ ถือว่าเรียกว่าเป็นคนพิเศษใช่ไหมครับ ก็

สุขกับทุกๆวันและปูก็รู้สึกว่าปูเป็น
ผู้หญิงที่โชคดีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้ทำหน้าที่กับสังคม
มีอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองได้ มีคนที่คุยก็อาชีวิตดี ปูจ๋าพอทราบเรื่องโน้ตไหม?
คุณโอ๊คเป็นคนน่ารักมาก แต่เอ่อจะบอกว่า เวลาเขามีเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยมักจะเป็นข่าว
ก็ต้องรอคำพูดเขาเผื่อเป็นแค่เพื่อน แล้วปูก็ไม่
อยากให้ปูตอบแทนใครไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดคุณโน้ตเพราะเขาเป็นคน

อะไรหรอกค่ะจริงๆเพราะว่าบางครั้งบางคนก็ คือ
บางครั้งการเขียนข่าวมันก็สนุกไงแต่
แล้วก็เขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงมาก

ถ้าเป็นข่าวอะไรเงี้ยแต่รอฟังจากปากเขาดีกว่า

อย่างที่บอกปูรักครอบครัวรังสิตพิพัฒน์มาก

ปูก็ปูมีแต่ความรู้สึกดี

ปูก็ไม่เคยลืมคนที่อยู่ในชีวิตปูมาก่อน
เขาก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ยังเป็นทั้งเพื่อนสนิทและพี่ชายปู

ค่ะไม่ใช่สิทธิ์ของปูที่จะช่วยสแกนใคร

แต่ว่าก็คุณโน๊ตเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ

เขาเขาไม่ได้ตอบว่ากูไม่ควรจะยุ่ง
ปูไม่ได้ถามเลยค่ะปูปกติคือเราพูดคุยกันอยู่แล้วปกติคุยกันเรื่องงานค่ะ